ไปดูเหตุลักษัพกันต่อเลยนะคะ มีสองเหตุการณ์ด้วยกันค่ะ
เหตุการณ์แรกเนี่ยอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะคะเป็นโจรแสบจริงๆเพราะว่า
ไปเอาไม้แขวนเสื้อเนี่ยมาพันล็อกประตูห้องขังเจ้าของห้องอยู่ในห้องอีก
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าหอพักคุณผู้ชมดู
คนร้ายสองคนนะคะขี่จักรยานยนต์สีดำเข้ามาจอดหน้าหอพัก
แล้วก็สวมหมวกปิดบังใบหน้าเดินเข้ามาภายในหอพักเลยค่ะ
จากนั้นไปที่ราวตากผ้าหยิบไม้แขวนเสื้อไปพันล็อกลูกบิดประตู
หน้าห้องพักชั้นล่างห้าห้องล็อกหมดเลยนะคะ
คือขังเจ้าของรถเอาไว้แล้วก็คนที่อยู่ชั้นล่างทั้งหมดเอาไว้
ให้เปิดออกมาไม่ได้หลังจากนั้นก็เดินไปเลยค่ะ
ยกรถจักรยานยนต์สบายใจออกไปหนีไปเลย
นางสาวรัชนีกรเวียงสุขวัย ยี่สิบสี่ ปี พนักงานสวนสัตว์ในอำเภอศรีราชา
ซึ่งเป็นเจ้าของบิ๊กไบท์เนี่ยบอกว่าตื่นเช้ามาเอ้าออกจากห้องไม่ได้ ครับ
ตอนแรกก็คิดว่ามีคนแกล้งล็อกประตูก็เลยโทรศัพท์ไปบอกเจ้าของหอพักให้มาช่วยเปิดประตู
โอ้โหเจ้าของหอพักมาเห็นเป็นไม้แขวนเสื้อพันล็อกไว้ทุกห้องเลย
บอกใจหายวาบรีบวิ่งไปดูรถบิ๊กไบท์เลยค่ะ
แล้วก็เป็นอย่างที่คิดจริงรถไม่อยู่แล้วนะคะ
เธอบอกเพิ่งดาวน์มา สามหมื่นห้าพัน บาท ต้องผ่อนอีก ห้า ปีเดือนละ สี่พันหกร้อย บาท
งวดแรกยังไม่ทันได้เริ่มเลยนะคะขโมยก็เอาไปซะแล้ว
อนตำรวจตามจับตัวคนร้ายให้หน่อยค่ะเพราะว่าอยากได้รถคืน
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเรื่องนี้มาจากโลกโซเชียลนะคะ
เป็นคลิปโจรสาวหน้าตาดี เดินเข้ามาในห้างสรรพสินค้าย่านบางแค
พร้อมกับชายเสื้อสีน้ำเงินตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มกว่าค่ะ
จากนั้นก็ตระเวนงัดตู้ในร้านจำหน่ายมือถือสิบสี่ร้าน
ขโมยของอะค่ะจากสี่ทุ่มกว่าถึงตีหนึ่งขโมยกันไปยาวเลยนะคะเนี่ย
วิธีการของคนร้ายก็คือพกอุปกรณ์บางอย่างที่เอาไว้งัดจนกุญแจหลุดหักคาตู้

ผู้โพสต์บอกว่าใช้เวลาขโมยสองชั่วโมงกว่า
นานขนาดนี้แล้วรอปภเฝ้าห้างไปไหนกันหมดไม่มีการเดินตรวจกันเลยเหรอ
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก่อเหตุมาสามห้างแล้วในย่านบางแคนะคะ
ก่อเหตุวันละห้างรวมสามวัน ร้านโทรศัพท์ถูกงัดไปกว่า ยี่สิบ ร้าน
ซึ่งร้านของผู้โพสต์เนี่ยโดนขโมยโทรศัพท์ที่ลูกค้าเอามาซ่อมหนึ่งเครื่อง
แต่ตู้ที่ที่ร้านเนี่ยพังเสียหายทั้งหมดค่ะ
เมื่อวานนี้ทางห้างก็เรียกประชุมผู้ค้าเพื่อหาทางช่วยเหลือเยียวยาเลย
ตำรวจโรงพักภาษีเจริญเจ้าของท้องที่บอกว่า
จริงแล้วมีร้านโทรศัพท์มาแจ้งความเพียงแค่แปดร้านเองว่าทรัพย์หายไป
ซึ่งทรัพย์ที่ว่าก็มีทั้งโทรศัพท์ไอแพทแล้วก็ที่ชาร์จจำนวนหนึ่ง
ตอนนี้ส่งสายสืบออกตามตัวหาขโมยสาวรายนี้แล้วนะคะ